มีการเปลี่ยนค่าย้ายสังกัดกันหลายคนเลยนะ
เขาเป็นแชมป์คนแรกของรายการนี้เลยนะหลายคนจำกันได้นะคุณผู้ชมค่ะ
เจ้าของเพลงฮิตกระเป๋าสมปอง
เธอลืมกระเป๋าไว้ในแท็กซี่
ได้ฟังเพลงพี่รีบมาเอาคืน
จะ จะจอดรอปากซอยรอคอยขวัญยืนเ พื่อเอากระเป๋ามาคืนสมปอ ง อ่า โอ้โห
ไม่แปลกใจที่เชอรี่ร้องได้เพราะอะไรคุณผู้ชม

เออใช่แล้วเป็นแบบเพลงที่ชาวแท็กซี่เนี่ยเขาชอบมาก
เพลงนี้คุณผู้ชมค่ะมียอดวิวถึงยี่สิบห้าล้านวิว
แล้วก็ติดชาร์จคลื่นวิทยุทั่วประเทศเลย
แต่ล่าสุดนะทำเอาแฟนเสียดายเหมือนกันนะคะ
จ่อยที่อยู่กันมานานที่สุดเนี่ย
ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับทางต้นสังกัดเดิมค่ะ
คือขอเริ่มต้นใหม่เป็นนักร้องอิสระเลยแล้วกัน
ขอดูแลคิวงานด้วยตัวเอง
ซึ่งเจ้าภาพท่านไหนนะที่สนใจเสียงเพราะของพี่จ่อย
พี่จ่อยฝากมานะสามารถติดต่อกันมาได้เลยนะครับ
ทางพี่จ่อยเองเนี่ยยอมรับว่าจริงเนี่ยนะมีวันนี้ได้

ยืนยันจากกันด้วยดีไม่มีดราม่าอย่างแน่นอนนะ
พร้อมกับขอบคุณกำลังใจจากแฟนเพลงหน้าเว
ทีที่ยังรักแล้วก็สนับสนุนพี่จ่อยมาโดยตลอดค่ะส่วนใครที่คิดถึงเสียงร้องอันไพเราะของพี่จ่อย
เร็วนี้แอบกระซิบบอกบันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะว่า
เตรียมจะมีผลงานเพลงมาให้แฟนได้ติดตามกันแล้ว
อ่าเดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของพี่จ่อยกันหน่อยค่ะ
ก็ท่านใดจะจ้างงานหรือว่าอะไรพี่จอยก็ยินดีเลย
ก็จริงก็ต้องขอบคุณยุ้งข้าวย้อนไปก่อนคือ
มันก็เหมือนเป็นพระคุณเป็นบุญคุณกับเราเนอะ

ถ้าถามว่าใจหายไหมนี่คือใจหาย
คืออยากต่อสัญญาเรื่องสัญญาเราไม่ซีเรียสเพราะว่า
อายุเราขนาดนี้ก็เลยก็ได้คุยกันนะผู้จัดการว่า
ถ้าเซ็นไปมันก็อายุเยอะแล้วเดี๋ยวร้องเพลงไม่ไหวนะ

ออกมาเรายังได้ร้องเพลงสักสี่ห้าปีอย่างนี้
ถ้าทั้งหมดตรงนี้ไปก็ยังไม่เป็นไร

ถ้าเกิดว่าพี่จ่อยเนี่ยมีซิงเกิ้ลใหม่มีเพลงใหม่รับรอง